คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนกันบ้าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเองกับรองสารวัตรปราบปราม
กองกำลังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อุบลราชธานี
เมื่อท่านรองสารวัตรขับรถไปตามถนนปกติ

แล้วอยู่มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

นี่ฮะไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
เหตุการณ์นี้คือร้อยตำรวจเอกสมพรเหล่าสิง

รองสารวัตรปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อุบลราชธานี
ซึ่งรถของท่านรองสารวัตรก็มีกล้องหน้ารถ
แล้วก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ได้คุณ

แล้วก็เหมือนพยายามที่จะขี่รถจักรยานยนต์
เพื่อจะบังทางไม่ให้รถของรองสารวัตรขับไปได้

ขณะที่รถของรองสารวัตรซึ่งเป็นรถกระบะ
ขับมาจากการกลับจากทำธุระที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จนไปถึงถนนชายางกูลขาเข้าบ้านหัวเรือ
ตำบลหัวเรืออำเภอเมืองอุบลราชธานี
ก็พบผู้ชายคนนี้อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกทหนึ่งสี่ศูนย์ห้า อุดรธานี

ท่านรองสารวัตรนะฮะก็เห็นแบบนี้ก็แหมเป็นตำรวจ
แต่ปรากฏว่าชายคนนี้ไม่ยอมให้ขับรถแซง

และสุดท้ายก็จอดรถจักรยานยนต์ขวางรถของรองสารวัตร

ว่าเดินลงมาอาดเลยนะครับ
พยายามที่จะแบบโอ้โห
เปิดประตูรถของท่านรองสารวัตรให้ได้

ฟันเข้าที่กระจกหน้ารถของท่านรองสารวัตร
แล้วก็ฟันเข้าด้านข้างของรถท่านรองสารวัตร
รองสารวัตรระงับใจนะ
ระงับอารมณ์ ค่ะ ระงับอารมณ์
ผมเป็นตำรวจแต่ผมระงับอารมณ์ไว้ได้
ผมก็มาแจ้งความร้องทุกข์ตามปกตินี่แหละฮะ

เพราะว่ารู้แล้วว่ารถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนอะไร
ตอนนี้ก็ต้องตามหาตัวผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุต่อไปนะครับ

ยังมีรถอีกคันหนึ่งที่เขาประสบกับเหตุการณ์ลักษณะนี้
เขาบอกว่าเขาขับรถเนี่ยแล้วก็มาเจอ รถของท่านรองสารวัตรตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าเป็นรถของท่านรองสารวัตรเห็นรถกระบะคันหนึ่งมีเรื่องกับรถจัก
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะ พอมาเจอปุ๊บรถของคุณปรัชญาเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร ค่ะ
คุณปัญญาไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเป็นอุบัติเหตุเฉียวชนธรรมดา
เขาก็ขับรถของเขาไปดีปรากฏว่า
คนขี่รถจักรยานยนต์คันที่เมื่อกี้เห็นนึกว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
กไก่ททหารหนึ่งสี่ศูนย์ห้าอุดรธานีเนี่ย
คนขี่รถคันนี้มามาคว่างมีดใส่หน้ารถผม
รถผมหลังคายุบกระโปรงรถถลอก
มูลค่าความเสียหายประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่รู้ว่ามาระบายอารมณ์
กับรถผมหรือเปล่า นะฮะทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยตำรวจ
ก็เชื่อมโยงกันแล้วก็เตรียมออกหมายเรียกผู้ต้องสงสัย
ซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ตามคลิปมาสอบถามข้อเท็จจริง
ว่าในวันเวลาที่เกิดเหตุใครเป็นคนขับรถจักรยานยนต์คันนี้
แต่หากออกหมายเรียกสองครั้งแล้วยังไม่มาพบตำรวจนะ
ก็จะดำเนินการขออนุมัติหมายจับต่อไป เล่นกับใครไม่เล่น